แถวบ้านคุณผู้ชมฝนตกหรือเปล่านะฮะ
เราอยู่กรุงเทพตอนนี้เนี่ยนะครับปาดเหงื่อแล้ว
เพราะว่าจบรายการต้องกลับบ้าน

อันนี้เป็นสภาพ ที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆ นี่ค่ะ
อันนี้คือขับรถหนีก้อนเมฆกันเลยแหละเมื่อช่วงบ่ายนะ
อันนี้ก็เวลาใกล้กันนี่แหละ
ครับนะอันนี้สักประมาณสักบ่ายสองก็คือก่อน นะคะ
เข้ารายการเราสักประมาณสองชั่วโมงนะฮะคือฝนตกนะครับใช่ค่ะ
บางขุนเทียนบางบอนจอมทองราชบุรณะ

ครับโซนดอนเมืองแล้วก็ในเมืองไหนคือดินแดง
ห้วยขวางแนววัฒนาคลองเตยนะครับ
นี่คือเกือบจะทั้งกรุงเทพแล้วนะฮะพูดมาหลายต่อหลายเขต
เนี่ยนะครับโอ้โหฝนตกอย่างหนักนะครับ
มีคลิปเหตุการณ์เป็นเรือโดยสารตรงท่าน้ำ นะครับนี่ค่ะ

ใช่ไหมอันนี้คือฝั่งธนนะตรงแถวท่าดินแดงนะฮะที่จะข้ามไปฝั่งตรงท่าราชวงศ์เนี่ยนะครับค่ะ
ต้องหยุดให้บริการเพราะไม่ปลอดภัยนะครับเสี่ยงเรือล่ม
ต้องรอให้พายุฝนเนี่ยซาลงก่อนคือไปอย่างนี้ก็ถึงจะไปได้เนี่ย
ผมเชื่อว่าหลายคนคงแหยงไม่อยากขึ้นเหมือนกันนะน่ากลัวนะ
อีกที่นะครับตรงแถวสะพานตากศิลป์นะครับจุดนี้ก็ตกหนักครับหนักมาก
มองแบบโอ้โหโอ้โหนี่มัน คือแทบไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
คือจุดนั้นน่าจะมีตึกเยอะเลยนะถูกไหมฮะนะฮะตรงแถวโซนนั้นเนี่ยนะครับค่ะ
สาธรณ์แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะ นี่นี่ยังไม่ใช่เวลาเลิกงานนะคะเนี่ย
เดี๋ยวดูถ้าเลิกงานแล้วตกแบบนี้แล้วก็โอ้โหถนนนี่นะคะ ครับโอ้โหน่ากลัว
แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือถนนหลายจุดหลายเส้นนะครับฝนตกหนัก
แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังครับโดยเฉพาะถนนที่แบบไม่ใช่ถนนใหญ่
อย่างเราอยู่ตรงนี้มันติดกับวิภาวดีรังสิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

อันนี้ล่าสุดเนี่ยมีภาพมาจากราชเทวีเส้นศรีอยุธยาคุณผู้ชม

น้ำท่วมแล้วนะคะน้ำท่วมหนักมากเลย

ปกติก็ติดอยู่แล้วเนอะตรงโซนแถวพญาไทยในแถวนั้นเนาะนะครับ
แล้วก็ที่ได้ภาพมาก่อนหน้านี้แอบไปเห็นมาเนี่ย
นั่นก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับปกติก็ติดอยู่แล้ว